คลิปให้ดูหลายช่วงหลายตอนเหลือเกิน
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเขาแข็งแรงกว่า

แล้วจะไปทำคนสติไม่ดี

มาต่อยกูก่อนทำไมอะ ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม ไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อยเหรอ ไม่ต่อยเหรอมึงยังบอกไม่ต่อยอีกเหรอมึงแกล้งบ้าเหรอ เป็นบ้าจริงเหรอเป็นบ้าจริงเหรอ
โอ้โหเป็นไงอะ เป็น เลย เอาล่ะ ตอนแรกตอนแรกนึกว่าจบ นึกว่าจบแค่คลิป
นี้ถ้ามีคลิปสองแล้วมันจบยังไงล่ะ
น้ำแข็ง จนตอกแล้วไงดอมพี่เบิร์ตคือแบบซัดแบบกลับไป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
ที่สุดคงไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็เลยฟันศอกไปให้อะใส่วัยรุ่นที่กล้ามใหญ่ๆเนี่ยนะคะเหตุการณ์

พื้นที่ของสนชนะสงครามนะอยู่แถว
บางลำพูค่ะตรงสี่แยกก่อนถึงบางลำพูอะแล้ว

ตอนที่วัยรุ่นคนนี้เนี่ยเนี่ยเห็นตำรวจถ่ายคลิปนะ โอ้ยเฮ้ยไม่มีสิทธิ์จะถ่ายนะเว้ยเดี๋ยวกู ฟ้องพรบคอมเลย ถอดชุดเลิกงานมาต่อยกันตัวตัวปะล่ะ ลองฟังค่ะ เออ เออ เออโอ้โห มึงขึ้นกลัวกูก่อนนะ ผมเริ่มอะไรผมบอกผมจะมาช่วยเขา แล้วช่วยเขาได้ไหมถ่ายดิเฮ้ยไม่มีสิทธิ์ได้ถ่ายนะเว้ย เอาคลิปไปเผยแพร่กูฟ้องพรบคอม ฟังผมฟังผมพอจบโอเคไหม
ถามพี่เขาอยากจบกับผมเปล่าถ่ายนะครับ ถ้าเอาคลิปผมไม่เผยแพร่ผมฟ้องมึงพี่เขาจบกับผมหรือยัง อย่ามาเก๋า ถ้าเก๋ามากอะ เลิกงานถอดชุดมามาเจอข้างสอนอ ไปกันแบบนักมวยอะ มึงซวยแล้วดอม มึงเอาคลิปมาเผยแพร่เมื่อกี้พี่เขาพูดผมพูดตามพี่เขามึงซวยแล้วดอมมึงเอาคลิป

จบกับผมเปล่า เออ เลิก งานถอดชุดมาเลย เออ เฮ้ยเกม เฮ้ยเฮ้ยเกม เปลี่ยนเว้ย เฮ้ยเกมเปลี่ยนเว้ยเออ ไม่ผมทำตามพี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยเกมเปลี่ยน เว้ย เออเออแต่กล้าม ไม่มีว่ะพี่กล้ามไม่มีมีแต่ กล้ามท้องเออ เฮ้ยเกมเปลี่ยนแล้วเว้ยอย่างนี้เลย เเดี๋ยว หยุดหยุดหยุด ใจเย็น ๆไม่ต้อง ไม่ ต้องให้ แค่เล่าข่าว พอ แหม เออใช่ ดอมจะ เอาให้เหมือนนะถอดสูทถอดเสื้อเลย เออ เออ ก็อย่างเงี้ย มือ ไพล่หลัง ด้วย เออ เหมือนเกร็งๆนิดนึง อา เออเอา เอา ครับ เห็นแบบนี้คุณผู้ชม แหม

แล้วก็อะไรนะถอดชุดมาใช่ไหม

แต่แต่ตอนที่ชายสติไม่ดี

ทีนี้ถามว่าใครเอาคลิปมาโพสต์อะ

ภาษีเจริญของพักไทยสร้างไทยค่ะ
ผู้สมัครเป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตบางแคนะคะ

ไม่ได้บอกนะว่าสุดท้ายยังไง

เล่าข่าวมาแล้วอยากรู้บทสุดท้ายจะเป็นยังไง
จะมีช็อตสำนึกแบบเออผมขอโทษครับรู้เท่าไม่ถึงการ
หรืออะไรอย่างนี้ โอ้ไม่หรอกพี่ก็เอาจริงเขาท้าตำรวจถอดเสื้อมาเมื่อกี้

ดีกว่า เออ แต่แต่ที่แน่ดอมโดนแน่
เอาคลิปมาเผยแพร่ พรบคอม เออดอมโดนแน่